รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

เอาละครับหกสิบนาทีอย่างนี้ไปนะครับ
เป็น หกสิบ นาทีของความอัศจรรย์นะครับ

ในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับ

แต่เชื่อเรื่องราวของผีเรื่องของดวงวิญญาณ
ชีวิตหลังความตายตายแล้วไปไหนอะไรอย่างนี้เชื่อหมด
แต่ที่เด็ดไปกว่านั้นครับค่ำคืนนี้

เดินไปไหนมาไหนขับรถขับลาเห็นผีตลอด
แล้วเหตุการณ์อย่างนี้นะฮะเกิดตั้งแต่เขาเด็กจนเขาอายุสามสิบหกปีก็ยังเห็นผีอยู่เป็นประจำ
แล้วเขาก็เอาเรื่องนี้ไปแชร์ในโลกออนไลน์ฮะ
หลังจากนั้นคนที่เข้าไปอ่านเข้าไปคอมเมนต์รีวิวเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น
เขาบอกว่าคนที่ไปดูไปคอมเมนต์ไปรีวิวทั้งหลายเนี่ยเหมือนคุณดูหนังเรื่องหนึ่งเลย
เอาอย่างนี้เราเชิญตัวจริงเสียงจริงเข้ามาในรายการเลยขอต้อนรับคุณทอมสราวินครับ
คุณธอมก็ดูเป็นคนรุ่นใหม่ปกติ เชิญนั่งฮะ

เป็นคนที่เห็นผีแบบที่ไม่ได้อยากจะเห็นมาก่อน

คือคุณเริ่มเห็นตั้งแต่คุณอายุเท่าไหร่นะเด็กของคุณเนี่ย

คือมันก็เห็นเหมือนกับว่าเป็นคนทั่วไปนี่แหละครับ
จะถามแม่ว่าเออเนี่ยพี่คนนั้นเขาเขาเป็นอะไรหรืออะไรอย่างนี้

บางทีก็อาจจะเห็นแบบเขาหน้าซิดหรือว่าเขาดูเศร้าอะไรอย่างนี้ครับ
แสดงว่าสิ่งที่คุณเห็นไปบางทีคนรอบข้างคุณครอบครัวคุณก็ไม่ได้เห็นเหมือน

เวลาที่มดดำดูหนังผี เราจะเห็นว่าผีคอขาดบ้างผีคลานบ้าง
ผีจริงที่คุณเคยเห็นมาเขาเป็นอย่างนั้น

แต่ในข้อมูลบอกว่าคุณเองเนี่ยนะฮะเคยเห็นประเภทแบบมีหัวอยู่บนต้นไม้บ้าง

มันก็จะมีแค่แบบป่าปลายครับผม

แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่คุณเห็นคือผีแล้วคุณไม่ได้คิดไปเอง
เริ่มต้นที่ค่อนข้างจะมั่นใจคือช่วงมต้นนะครับผม

หน้าบ้านเพื่อนเขาจะมีต้นกล้วยอยู่เป็น
ซุ้มต้นกล้วยเป็นทางตันนะครับ อืม

เฮ้ย ต้นกล้วยต้นนี้เอาของมาไหว้ซะ

เดี๋ยวยืนผมปิวสวัยอยู่

เป็นเห็นเป็นผู้หญิงหน้าตาดีแล้วก็ยืนอยู่ตรงต้นกล้วย
แต่งตัวยังไง เอ่อไม่ไม่เห็น

ผมก็เลยคิดว่าอ๋อที่ตานีเนี่ยสบายเขียว
จริงไม่ใช่สบายหรอกใบกล้วย
เป็นใบกล้วยมาปิดคือเห็นแค่ตัวส่วนข้างบน

หรือเห็นเป็นเหมือนมนุษย์อย่างเห็นกัญชัยเห็นมดดำอย่างนี้
ถ้าเกิดเห็นเป็นตัวคนเลยเนี่ยคือจะเห็นแล้วก็อยู่ดีก็จะหายไป
ถ้าเกิดลางๆก็ก็แล้วแต่แล้วแต่กรณี
เวลาที่คุณเห็นผีกับคน ต่างกันไหม ครับ
ต่างกันตรงที่ว่ามันจะอยู่ในจุดที่ไม่ควรอยู่อะไรอย่างนี้ครับ
ก็จะรู้ว่าเออไม่ใช่คนละใช่ แสดงว่า

ก็เลยบอกแม่ว่าแม่พาไปหาหมอเถอะ

ไม่รู้ครับจนถึงวันนี้ก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้ จนทุกวันนี้ก็ไม่รู้

ลบไปเลย คือยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณเจอผีกี่ชั่วโมง
ตลอดเวลา เอางี้เป็นเอ่อ
วันหนึ่งเจออย่างน้อยตัวหนึ่งแน่นอน
คุณกำลังจะบอกว่าตั้งแต่หนึ่งขวบเป็นต้นมาเนี่ย

อย่างน้อยคุณจะต้องเจอผี

คือบังเอิญว่าผมได้ใช้ชีวิตอยู่ในบ้าน

ว่าจนกระทั่งอายุเท่าไหร่ยี่สิบ ห้า ยี่สิบ ห้า ยี่สิบห้า
แล้วก็มีคนเนี่ยพูดในหัวสมองคุณว่า

เขาก็บอกต่อว่าถ้าเกิดอยากกลับมาเห็นอีกให้นั่งสมาธิ

คือประมาณว่าได้แต่แหละคือจะไม่เห็นตอนนี้ได้

กับ ใช้คำว่าเป็นคนปกติอีกครั้งหนึ่งได้เลยครับ
ครั้งล่าสุดเนี่ยคุณเห็นผีครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่

คือต้องบอกก่อนว่าหลังจากยี่สิบห้าไปเนี่ย

ก็คือน้อยลงแต่น้อยลงเยอะมาก

งั้นผมถามคุณอย่างนี้นะฮะ
สิ่งที่คุณเรียกว่าคุณเห็นเนี่ยเป็นวิญญาณหรือว่าผีเนี่ยนะฮะ
เห็นบอกคุณเคยเห็นถึงขั้นที่ว่าเป็นเงาดำเนี่ย

อย่างที่คนเขาบอกว่าเวลาเห็นผีจะเห็นเป็นเงาดำใช่ไหมฮะ
คราวนี้ผมเคยเจอเนี่ยมันนั่งอยู่ปลายเตียง
แล้วคราวนี้ผมก็นั่งสังเกตเขานั่งมองเขาเลยว่าตกลงมันเป็นเงาหรือเป็นอะไร
ปรากฏว่าผมสรุปได้ว่ามันไม่ใช่เงาครับ
มันเหมือนมันเหมือนมีอะไรอยู่ในนั้นเหมือนมีเหมือนเคยเห็นมดที่มาลุมกินอะไรไหมครับ
คือมันเยอะแบบวิ่งกันเยอะอยู่อย่างนี้คือเป็นอย่างนั้นเลย
ใช่ เกาะ แล้วรวมเป็นร่างขึ้นมาใช่ ไปเกาะเป็น กลุ่มแล้วก็ทำเป็น เป็นร่างขึ้นมา
ถ้าเป็นเงาดำคือต้องเป็นเงาสีดำเฉยแต่นี่คือข้างในมันเคลื่อนที่มันมีอะไรอยู่ในนั้น
ผมถามอย่างนี้ขอโทษจริงนะ เรื่องพวกนี้เพื่อนๆรู้ไหม ครับ

บางคนเพราะอย่างผมอย่างที่รู้กันว่าเรื่องนี้มันพิสูจน์ไม่ได้
ผมกำลังจะถามเนี่ยไอ้การที่คุณมาออกรายการแบบนี้
คุณไม่กลัวคนดูเขาจะบอกคุณบ้าเหรอ?
บอกได้ครับบอกได้ก็ไม่ไม่มีปัญหา
เพราะว่าผมจริงผมก็พิสูจน์ไม่ได้เอาจริงเรื่องแบบนี้
มันให้มันพิสูจน์ไม่ได้แต่ว่า มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเนาะ
เพราะฉะนั้นชมแล้วต้องใช้วิจารณญาณด้วย
ถูกไหมฮะอันนี้เป็นความเชื่อของเขาเขาเห็นจริง
หลังจากอายุยี่สิบห้ามาเห็นน้อยลงคำว่าน้อยลงของคุณจากเห็นทุกวัน

แล้วแต่ครับแล้วแต่จริงบางทีก็เดือนนึงบางทีก็ สองเดือนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่ว่าเราไปตรงไหนด้วยเรา ไปจุดที่มีหรือไม่มีอะไรอย่างนี้ด้วยอืม
อย่างที่คุณพระดำถามว่าล่าสุดคุณเห็น ยังไงนะฮะเมื่อกี้นี้
ก็ล่าสุดคือไปวิ่งไปวิ่งออกกำลังกายนะครับ

เมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วผมผ่านวิ่งผ่านบ้านหลังหนึ่ง
แล้วคราวนี้ได้ยินเสียงกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งกิ้ง
ผมก็ไม่ได้เอกใจอะไรผมก็วิ่งอีกรอบหนึ่งพอผ่านรอบที่สอง
พอบ้านผ่านบ้านหลังเดิมก็ได้ยินเสียงกระดิ่งอีกกิ้งกิ้งกิ้งกิ้งกิ้ง
รอบที่สามผมจำได้แล้วว่าบ้านหลังนี้ใช่ไหมฮะคราวนี้ผมตั้งตั้งรอเลยพอได้เสียงกิ้งปุ๊บผมหันไปดูเลย ปรากฏว่าตรงบ้านเนี่ยมันจะมีกระดิ่งอยู่กระดิ่งที่เวลา รับลมลมเข้าใช่ไหมฮะ อืม
ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งลอยอยู่แล้วสั่นกระดิ่ง กระดิ่งห้อยอยู่ ใช่ครับ เขาตีกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งกิ้งอยู่ ที่ห้อยอยู่เนี่ยเหรอ อ๋อเหรอ เขาตีกระดิ่ง
ผมหันไปผมก็ทำเป็นไม่เห็นบอกบ้านสวยดีเนอะ

เป็นผีอะไร น่าจะเป็นผีเล่ร่อนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยแหละฮะ เวลาผีเล่ร่อนทั่วไปกับ
ผีผีอะไรที่ดูดีผีอะไรที่ดู ดูไม่ดี เอาจริงๆเนี่ย ส่วน
ใหญ่ผีแต่ผมก็เห็นจะเป็นสภาพก่อนก่อนเขาตาย แล้วก็อืมอืม
คือปกติ คือก่อนที่จะมีอุบัติเหตุหรืออะไรด้วยนะฮะ หมาย
ผมไม่เคยเจอผีมาแบบแบกอกควักไส้ให้ดูเลย

นี่คือเจ้าที่ของบ้านแต่ละหลัง อ่า

ใส่กางเกงยีนขาสั้นคือแต่งตัววัยรุ่นเลยใส่เสื้อยืดสีขาว
แล้วก็นั่งมองทีวีอยู่นั่งตรงโซฟาเนี่ยนั่งมองทีวีอยู่

แล้วก็อยู่ดีเขาก็ค่อยสลายหายไปเลย
แสดงว่าเจ้าที่ไม่จำเป็นจะต้องใส่ชุดไทยชุดขาว

แล้วเขาเป็นเจ้าของที่คือเขาเคยอยู่ตรงนั้นมาก่อน

ครับตามหลักความเชื่อของผมเนี่ยมันจะแบ่งสองอย่าง

เจ้าที่คือคนที่คนที่ทำพิธีในการตั้งศาลเนี่ย
อันเชิญมาอยู่ให้คุ้มครองบ้านหลังนี้

มีเหตุการณ์ไหนที่คุณคิดว่าคุณเคยเห็นผีหรือวิญญาณที่คุณบอกเนี่ย

จนคุณรู้สึกว่า เนี่ยคือเหตุการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่แบบผมจะไม่มีวันลืมเลย มันจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมไปงานศพเป็นงานกงเต็กเป็นคนจีนแล้วคราวนี้ผมนั่งแถวหน้าเลยพระกำลังสวดศพอยู่ใช่ไหมฮะ แล้วเนี่ยหางตาผม
เห็นทางซ้ายมีประตูทางเข้าผมเห็นมีอะไรบางอย่างคานเข้ามา
ผมเลยหันไปดูสภาพที่ผมเห็นคือ
เป็นคนเนี่ยแต่โดนไฟไหม้ทั้งตัว
ไหม้จนมือเนี่ยหลอมรวมกันกลายเป็นก้อนอย่างนี้
หน้านี่คือแบบไม่เป็นหน้าไม่เห็นเป็นหน้าแล้ว

ไหม้ไหม้แล้วเนื้อตัวได้แดงแล้วมีควันขึ้นคือแดง
เหมือนเพิ่งไหม้ตลอดเหมือน ละอุ ละอุตลอดเวลา คานสี่ขาเข้ามา อ่า อ่า อืมอืม แล้วหยุดหยุดตรงหน้าพระ ซึ่งอยู่หน้าผมพอดี
ไปทำอะไรมา ทำไมถึงหลังจากตายแล้วถึงสภาพ
สิ่งที่คุณเห็นเขาอะ คุณคิดว่าเขาเห็นคุณด้วยไหม แสดงว่าที่เขาคานเข้ามาผมว่าเขาเห็นนะผมว่าเขาเห็น

แล้วถ้าเกิดคุณบอกว่าเฮ้ยฉันเห็นคุณนะ

ผมคิดว่าเขาคงต้องมาขอส่วนบุญ

แสดง ว่าคำว่า ผีขอส่วนบุญนี่มีจริงๆใช่ไหม สักทางไหนทางหนึ่ง

แล้วเขารู้เนี่ยเขาจะตาม
เหมือนกับว่าเหมือนเอางี้ง่ายยกตัวอย่างง่าย
พี่นมจัดโต๊ะจีนลิงหน้าบ้านตัวเอง

ปู่มดดำก่อนตายสั่งไว้เลยนะ

ทุกวันนี้ไม่เลี้ยง โอเค เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยง

มาจัดให้ผีไม่มีญาติที่อยู่ที่บ้านกินจริง
เพราะว่าถ้าสมมุติปีไหนไม่ได้เลี้ยงหรืออะไรอย่างนี้
คือคุณกำลังจะบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เขารู้ว่าคุณเห็นเขาหรือคุณให้เขากินอะไรก็ตามแต่เขาจะตามคุณทันที

เหมือนผมอาจจะพูดไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้

แล้วเขาพอตามไปถึงบ้านเนี่ย

แล้วพอกลับ กลับไปถึงบ้านเนี่ย
พอดีว่าจังหวะที่แม่ผมเห็นผมกับน้องสาวกำลังเข้าบ้าน

เอาเข้าบ้านมากินข้าวกัน

ตัวนั้นเขาสามารถเข้าบ้านได้ด้วย
ผมเคยเจออย่างนี้เลยคุณพระดำ

แล้วปรากฏว่าในตอนที่ผมไปเนี่ย
ผมไปตอนนั้นไปเรียกเป็นล่ารายการที่เป็นล่าผี

มดาเนี่ยคุณจะต้องเปิดประตูปุ๊บ
ไฟติดวันนั้นผมไปจอดเสร็จปุ๊บ

ผมก็คิดในใจมึงจะลองดีกูใช่ไหมอะไรอย่างนี้

ใช่ผมก็ด่าด่าเลยพูดด่าแบบสะบดด่าเลยว่าอ๋อมึงจะลองดีใช่ไหม
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวกูจะแช่งมึงอะไรอย่างเงี้ย
เสร็จปุ๊บผมก็เดินลงแล้วก็เดินเข้าไปในบ้านหลังนั้น
พอเข้าไปเนี่ยปรากฏว่าผมเนี่ยมีอาการจะเป็นลม
มึนหัวเวียนหัวเหมือนแบบอะไรก็ไม่รู้สักอย่างจะเป็นลม
คุณป๋องกระพลเป็นคนลากผมออกมา จากบริเวณนั้นออกมานอกถนน
แล้วก็ให้ผมดมยาดมอะไรอย่างนี้ทีมงานก็แบบดูแลอย่างดี
แล้วก็ให้ผมกลับบ้านเลยเสร็จตอนเช้าแม่บ้านมาบอกว่า
คุณหนุ่ม เมื่อคืนนี้คุณหนุ่มทำอะไรหรือเปล่า
มีคนเนี่ยมากระทืบเท้าอยู่ข้างบนหัวที่เขานอนอยู่
แบบทืบ เขาทืบอย่างเงี้ย ผมก็เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไง

เสร็จปุ๊บปรากฏมีหมอดูคนหนึ่งโทรศัพท์เข้ามา
บอกว่าคุณหนุ่มเมื่อคืนที่ไปทำอะไรมา
ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ในห้องน้ำ
แล้วก้มหน้าแล้วบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
แล้วก็เห็นหน้าคุณหนุ่มอยู่ในที่เกิดเหตุนั้นด้วย

ผมโทรหาทีมงานว่าช่วยไปดูดิว่ามันคือเรื่องอะไรกันแน่

ปรากฏว่าทีมงานก็ไปตรวจสอบอีกทีบ้านหลังนั้น
ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนนึงเนี่ยถูกชายต่างชาติเนี่ย
ฆ่าตายแล้วเอาศพเนี่ยฝังไว้ในโบกเอาไว้ในห้องน้ำ
พระบอกเลยว่าคุณไปท้าเขา
ผีเนี่ยมีหลายชั้นไม่ต่างอะไรจากมนุษย์
ที่เขามีเป็นแบบชั้นเหมือนแบบว่าเป็นนายกเป็นชั้นอะไรอย่างนี้
เทพแล้วแต่ขั้นของเขาแต่คุณน่ะไปท้าผีที่เขาเหมือนแบบ มีอำนาจ เขาตามกลับมาถึงบ้านเลย ของจริง เก่งกล้า
บางทีเขาบอกว่าผีเนี่ยเข้าไม่ได้หรอกแต่ละบ้านจะมีเจ้าที่แต่ละบ้านจะมีเจ้าถิ่น
ถามจริงผีเข้ามาในบ้านเราได้เหรอ?
ตามความเชื่อผมนะฮะที่จากประสบการณ์ที่ผมเจอมาเนี่ย
จริงเข้าไม่ได้ยกเว้นเจ้าของบ้านจะเป็นคนเรียกให้เข้า
แต่บ้านผมอะ ไม่มีสารภูมิ เป็นไปได้ไหมเขาตามเข้ามา
ตอนนี้ผมทดลองด้วยกับตัวเองว่าอยู่โดยไม่มีสารได้ไหม
ทุกวันนี้ตอนนี้บ้านของบ้านที่ผมอยู่กับภรรยาเนี่ยก็คือไม่มีสารไหว้แค่พระพุทธอย่างเดียว

อยู่ได้ครับแต่ว่าแต่ว่ามันก็มีนะคือมันมีเจ้าที่อยู่แล้วเจ้าถิ่นอยู่
เออเนี่ยซื้อแล้วนะอะไรแล้วนะเป็นของนี่แล้วนะ
เป็นของผมแล้วเรียบร้อยไม่ใช่ของคุณแล้ว
ทำยังไงก็ไม่ต้องอยู่ ก็คือแล้วจากนั้นก็จะไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอีกเลย
ก็อย่างที่พี่หนุ่มบอกมันโยงไปอีกข้อนึงผีมันมีหลายหลายเกรดนะครับ
ภเวษีทั่วไปเนี่ยเราแค่พูดจริงเราแค่เดินเข้าไปใกล้
เขาก็จะถอยออกไปแล้วเขาจะสู้เราไม่ได้
แต่ถ้าเกิดไปเจอของจริงเจอแบบตายอย่างอาฆาตแค้น
หรือว่ามีความแค้นเยอะเนี่ย ก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็อีกเรื่อง
เขาถึงบอกว่าเห็นอะไรอย่าทักอย่าพูดดีที่สุด
แต่ถ้าสมมุติมีเจ้าที่ไอ้เรื่องผีเรื่องสางเรื่องของไม่ดีอะ
ถ้ามีเจ้าที่มีสารภูมิถ้าเราไม่ไปเผลออนุญาต
โดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจบางคนอนุญาตโดยที่ไม่ได้ตั้งใจก็มี
อย่างแม่ผมก็เอาเข้ามากินข้าวกินข้าวก็คือ ไม้ กวาด มาหมดเลยใช่ครับ ว้าย อ๋อเขาก็มากันได้ เพราะ

คุณเชื่ออย่างนั้นจากสิ่งที่คุณเห็นมาตลอด
เชื่อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้ตัวที่บอกว่าตอนกลางคืนมีคนกดกิ่งจะเปิดประตูสามสิบกว่าปี
อยากเรียกอย่าทักอะไรอย่างนี้ผมก็ลองแล้ว
มีคนกดกิ่งผมจำได้เฮ้ยห้ามทักห้ามถามว่าใครอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ทักผมก็ไม่ทักแต่ผมเปิดประตูดู ผมเปิดประตูดูเลย
ก็คือไม่เห็นครับแต่เหมือนกับเปิดประตูให้เขาเข้ามา

คือผมก็เห็นเอ๊ะหรือมีคนเป็นคนใครมาหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ผมก็อุตส่าห์เซฟแล้วนะไม่ถามเลยว่าใคร

แล้วหลังจากคืนนั้นคือแบบโอ้โห
น้ำน้ำที่อยู่ในช่องธรรมดาเนี่ยมาอยู่ในช่องฟิต
ของที่อยู่ในช่องฟรีซมาอยู่ในช่องธรรมดา
คือแตกละเอียดเละเทะบ้านเบิ้ลนี่ของกระจุยกระจายหมดเลยเขาย้ายอย่างเงี้ยเหรอ
ขนาดคุณมองเห็นคุณยังเป็นอย่างนั้นเลย

เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเขาบอกว่าที่เราเจอผีเจอสางกัน

เป็นคนอนุญาตให้เขามาทำเองครับผม
แต่แก้เบื้องต้นก็ไปบอกเจ้าที่แหละครับว่า

ถ้ารู้ว่าระบุตัวได้ก็จะดี
นี่แค่เริ่มต้นฮะแต่เดี๋ยวเรื่องต่อไป
หลอนสุดเกือบตายเพราะผีมาแล้ว
ช่วงหน้ามาหมู่กันต่อฮะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

เข้าใครออกใคร มูไนท์ ท่านผู้ชมฮะ
ของงูยังตายเพราะงูได้อันนี้เห็นผีมาตลอดทั้งชีวิต
แต่ก็เกือบตายเพราะผีเหมือนกัน ทำไมฮะผม
คือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมโดนวิญญาณผู้หญิง
ตาม ตอนนั้นขับรถอยู่กำลังไปกับน้อง
จะพาน้องไปกินข้าวนะครับคราวนี้มันเลยร้าน ผมก็เลยจะกลับรถ
แล้วผมเห็นว่าทางขวามือเนี่ยมีซอยซอยหนึ่งที่สามารถเข้าไปแล้วถอยรถออกมาได้ใช่
ผมก็เลยตัดใจหักเลย เพื่อที่จะเข้าซอย
แล้วคราวนี้น้องผมสองคนร้องลั่นเลย บอกหยุดผมก็เลยเหยียบเบรก
กลางถนนเลยนะฮะผมเลยถามมีอะไรบอกว่าจะไปไหน
ผมก็เงยหน้าไปก็เข้าซอยปรากฏว่าจากซอยเนี่ยกลายเป็นเสาไฟฟ้า
คุณกำลังจะขับรถไปชนเสาไฟฟ้า แต่ภาพที่คุณเห็นคุณ เห็นเป็น ซอยใช่ คือ ซอย
ที่จะเข้าไปกลับรถได้ ใช่ โดนบังครับ โดนบังตา แล้วใครเป็นคนบังตาคุณ
ผมเดาว่าน่าจะเป็นคนที่ตามตามผมนะ ตอนนั้นไปตามยังไง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามาได้ยังไงแต่เขาตามผมนานอยู่เหมือนกันครับ
ว่า เขาเป็นใครน่าจะไม่ตามแล้วช่วงที่เขาตามเนี่ย ทุกวันนี้ยังตามอยู่ไหม
เขาจะมาปลุกผมทุกตีสอง โดยการเอาผมเนี่ยผมเขานะมาลูบ ปลุกยังไงฮะ
จนผมสะดุ้งตื่นมาแล้วมันก็จะเป็นช่วงเวลาตีสอง
ระยะเวลาที่เกิดขึ้นที่บอกทุกตีสองจะต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา
ยาวนานแค่ไหน ประมาณ หลายปีฮะ
เป็นปี ผมนอนไม่เต็มตื่นหลายปีมากครับเป็นสิบปีเลยมั้งฮะ
ขนาดเป็นคนเห็นผีอะนะครับผมแล้วทำไม
คุณไม่เห็นผีที่มาตามคุณล่ะ คือจริงๆอะผม
เอาจริงคือผมเห็นเนี่ยไม่ได้แบบว่า อยากเห็นแล้วจะเห็นได้เลย
คือเห็นเองคือเขาอยู่ของเขาอยู่แล้วแล้วผมดันไปเห็นเขาเอง
อะไรอย่างนี้ส่วนไอ้ที่ผมอยากเห็นเนี่ย
บางทีก็ไม่ไม่ได้เห็นหรอกครับ ผมไม่แน่ใจอาจจะหาย มันหายไปได้ไงฮะ
ตั้งแต่ตอนที่ผมอายุยี่สิบห้า พออายุยี่สิบห้าเนี่ยมันตัดไปเยอะอืม
มันตัดการรับรู้ของผมไปเยอะทำให้ผมไม่สามารถรับรู้ถึงเขาคนนั้นได้
คุณเคยเห็นผีขี่คอผีปีนคอผีทำแท้งคุณเคยเห็นไหมเอาจริง
ผีขี่คอนี้ก็เห็นบ่อยนะ มีจริง มีจริงครับแต่จริงๆอะมันไม่ได้มีจริงๆไหม จริงเหรอ
ในหนังคือขี่เลยใช่ไหมฮะแต่จริงเขาลอยอยู่หลังคอ
เขาไม่ได้ขี่เราเขาลอยอยู่เหนือหัวเราแค่นี้

คุณเคยช่วยใครที่เกี่ยวกับผีบ้างไหมเหมือนไปช่วยคนเนี่ยแหละแต่ว่าเหมือนกับ เออเหมือนแบบผีเอ้ยคุณระวังนะมดดำผีอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย เคยไปทักอะ ตอนตอนเด็กๆก็ก็เคยเพราะไม่รู้ว่าคืออะไรก็เคย ทักแล้วก็ตัวเองก็จะป่วยเองอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม อืม
แสดงว่าสิ่งที่คุณเห็นอยู่ที่ตามเจ้ากรรมในเวร
ก็อาจจะเป็นไปได้หรืออาจจะอะไรก็แล้วแต่
แต่ว่าเจิดเขามีจิตใจที่ไม่ดีเขาก็จะมาเล่นเรา
เจอผีมาตลอดชีวิต คุณรับมือแล้วก็อยู่กับสิ่งที่คุณต้องเจอ
สิ่งที่คุณจะต้องพบเห็นสิ่งที่คุณจะต้อง ปฏิเสธไม่ได้
อยู่กับเขายังไง ก็อยู่อยู่โดยที่คิดว่าเขาไม่มีตัวตนครับ
ต่อให้เห็นอยู่เนี่ยก็จะ คิดว่าไม่มีไม่ใช่ มันไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนก็หลอกตัวเองอีก มองผ่านมองผ่านไปซะอย่าไปให้ความสำคัญ
ใช่ครับ อืมแต่มีเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งซึ่งเราคงต้องถามคุณนะ
เรื่องราวของที่บ้านคุณเขาบอกคุณถูกผีรังควานจนคุณอยู่บ้านไม่ได้
เนี่ยหลายครั้งต่อหลายหนจนทั้งต้องขายบ้านทิ้งเลยอย่างนี้เหรอ
จริงเนี่ยจะเป็นบ้านหลังแรกที่ผมอยู่ซึ่งตอนนั้นผมจะเป็นเด็กทารกอยู่

คือเขาก็จะมาหลอกหลอกทางแม่กับทางพ่อผมนี่แหละฮะ
พ่อแม่เจอผีหลอก ตั้งแต่คุณเกิดขึ้นมา ใช่ครับ
ใช่ครับคืออย่างมีตอนหนึ่งผมเล่นลูกบอลอยู่ เหมือนตามสูตรในผีหนัง
หนังผีทั่วไปโยนลูกบอลไปหยุดกลางอากาศ เออเออ แล้วแม่ผมมองผมแบบ แล้วตกใจมาก
บอลหยุดกลางอากาศแล้วก็เด้งกลับมาหาผมแล้วผมก็โยนกลับไปใหม่

เด็กครับเป็นหลักเดือนนะฮะ เด็กน้อยเล่นลูกบอล ใช่ ก็เหมือนกับเด็กน้อย โยนลูกบอลไป
คือบอลหยุดกลางอากาศเลยแล้วเด้งกลับมาเท่านั้นแหละฮะแม่ผมเดี๋ยวรีบวิ่งคว้าผม
แล้ววิ่งออกจากบ้านไปเลย แล้วก็ไม่กล้าเข้าบ้านก็ต้องรอพ่อจนพ่อผมกลับมา
แล้วตัวพ่อผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่เชื่อ คือก็ไม่ย้ายไม่เปลี่ยนบ้านก็ยังอยู่ต่อ
จนมีวันหนึ่งเนี่ยพ่อผมเนี่ยโดนผีเข้า ใช่ครับ อุ้ย พ่อโดนผีเข้า
อยู่ดีลุกขึ้นมาแล้วก็เดินไปที่ติจูเอียะแล้วก็หยิบธูปหยิบเทียนกิน กิน กินกิน ใช่ครับกินใหญ่เลย กินกินกินกินฮะ กินธูปเทียนเลยเหรอฮะ
จนทุกคนเขาไปล็อกเขาไปห้ามอะไรอย่างเงี้ยครับ เออแต่อย่างนั้นน่ะพ่อผมก็ยังไม่เชื่อนะไม่กินกินได้ ยังไง อะไรอย่างเงี้ยไม่ รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับจนมีวันหนึ่งเนี่ยพ่อผมขับรถจอดที่บ้าน แล้วก็มีผีน่ะตกลงมาใส่หลังคาไอ้ใส่หน้ากระจกหน้ารถคือไม่รู้ตัวอืม
เท่านั้นแหละเขาถึงจะเชื่อ คือเขาต้องเห็นเห็นด้วยตา ได้ไหม

ขายได้ครับขายได้ขายถูกครับ
ในที่สุดเขาบอกว่าเวลาถ้าสมมุติผีมันจะให้เราออกจากบ้าน
คือเดี๋ยวมันก็จะมีคนมาซื้อ
คือหลังแรกเนี่ยคือมันจะไล่ออกมันไม่อยากให้อยู่

ตอนนี้น่าจะเป็นบ้านผีดังที่อยู่แถวลาดพร้าวครับ

ตัวแม่ผมเองก็จำไม่ได้เพราะมันนานมากแล้ว

แล้วก็ตอนนี้เป็นบ้านผีดังด้วย

น่าจะหลังเดียวกัน แต่ว่า อืมอืม

ประวัติว่าเจ้าของบ้านโดนโจรฆ่าครับ

ก็ขายทิ้ง บ้านเก่าที่พ่อคุณอยู่ต้องหนีออกมาเนี่ยก็คือ

ในตอนนั้นที่พอออกมาแล้ว
แล้วแม่ผมไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น

เฮียนไม่มีใครอยู่ได้หรอก

แม่ผมบอกขอบคุณมากที่เพิ่งมาบอกครับ
ก็คือย้ายมาอยู่บ้านหลังที่สอง

บ้านหลังที่สองก็คือบ้านที่ผมได้ยินคนพูดนับเลข
แล้วพอย้ายมาถึงบ้านหลังที่สามก็คือบ้านที่

ไม่ไหว พอดีได้บ้านหลังที่สามมาคือคุณย่าซื้อให้แล้วมันใหญ่กว่า
ก็เลยย้ายออกก็คือไม่ได้มีผี เข้ามา เกี่ยวข้องใช่หลังที่สองไม่ได้มี บ้านหลังที่สามอยู่ไม่บอกครับ เพราะว่าหลังที่สามนี่ค่อนข้างจะ ไม่ได้ มีเหตุผลอะไรทั้งสิ้น บ้านหลังที่สามอยู่แถวไหน

คือบ้านหลังนี้ ผมย้ายมาอยู่เพราะว่าคุณย่าเขาซื้อไว้
ก็ย้ายมาอยู่แล้วเป็นบ้านอยู่ตรงทางสามแพง

จริงๆอะมันจะไม่มีอะไรเลยครับผม
ถ้าเกิดแม่ผมเนี่ยไม่ใจดีอนุญาตให้อยู่
คือแม้ผม เดี๋ยวก่อนนะไม่ใจดีอนุญาตให้อยู่เนี่ยให้ใครอยู่
เอาแล้วแม่ไปอนุญาตให้เขาอยู่ทำไมอะ

อยู่แรกเนี่ยแม่ผมก็จะฝันว่าเออเนี่ยมีคนมาขออยู่ด้วยบอกหิวนะอะไรอย่างนี้
แม่ผมโอเคให้อยู่แล้วเดี๋ยวทำบุญไปให้เองอะไรอย่างนี้ครับ

แล้วก็ไปอนุญาตว่าเชิญมาอยู่ด้วยกัน
ประจวบเหมาะว่าเป็นทางสามแพ่งพอดี

พอไปเชิญแล้วมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในบ้านหลังนั้นบ้าง
พอไปเชิญเนี่ยคือด้วยที่ว่าผมเนี่ยเห็นอยู่แล้ว
ผมก็จะเจออย่างเช่นยืนอยู่หลังประตู

นี่ก็เป็นกำแพงเปิดเข้าไปเนี่ยมันจะชนนี่เลย

คือจะมีรูเนี่ยผมมองเข้าไปก็จะเห็นเขามองผมอยู่

ถ้าเกิดชั้นสามก็จะมีแบบตู้กระจกบานหนึ่ง
ซึ่งทุกครั้งที่ผมเดินผ่านก็จะเห็นหน้าเป็นหน้าผู้ชายแก่คนหนึ่งมองอยู่
จนวันหนึ่งไม่ไหวแล้วแม่ผมก็เลยบอกว่าให้ทุกคนถ้าอยากถ้าจะอยู่ต่อให้ไปอยู่ชั้นสาม
เพราะชั้นสามเป็นห้องพระและห้องเก็บของและห้ามลงมาเด็ดขาด
เพราะว่าลูกโดนหลอกคนในบ้านโดนหลอกกระจุยกระจายหมด
หมายถึงให้ผีไป อยู่จากชั้นสาม
ไปปาร์ตี้กันอยู่ชั้น สาม ไป ปาร์ตี้ชั้นสาม
ใช่ครับแล้วมันปาร์ตี้จริงๆนะฮะพี่มดดำ คือวันวันไหนที่ไฟห้องพระผมดับเมื่อไหร่มันจัดปาร์ตี้เลยเดินแบบตุ๊กตักตุ๊กตักลากโซ่เสียงลากโซ่ก็มาเสียงอะไรมาหมดเดินจน
จนครั้งแรกที่มีเดินเนี่ยผมอะขึ้นไปข้างบนนึกว่าโจรขึ้นบ้านแต่ก็ไม่มีอะไรแล้วผมก็ลงมา
หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเอ่อก็จะจับสังเกตได้ว่าทุกครั้งที่ปิดไฟห้องพระมันจะเป็นอย่างนี้ก็เลยไฟห้องพระเลยต้องเปิดตลอด
ปิดไม่ได้ ผีไม่ได้กลัวพระ ปิดไม่ได้ ไม่ได้กลัวครับ
พุทธรูปเราตั้งไว้เท่านั้นผีก็ไม่ได้กลัว
จริงบ้านผมไม่ไหว้พระแบบไม่ได้แบบ เคร่งอะฮะคือแค่ไหว้จุดทูปไหว้ถวายน้ำไหว้
แล้วคุณทำไมไม่ไปหาหมอผีหรือไม่ไปหาพระหรือหาใครที่แบบมาดูแล้วให้เขาออกไป
ตอนนั้นก็คือไปหาแค่หมอดูอย่างเดียวแล้ว หมอดูก็เขาก็แนะนำว่าเอ่อให้ขนของที่อยู่ชั้นสามออกไปให้หมดเพราะผีพวกนี้อยู่ในของอืม

ออกตลอดเวลาแต่เขาไม่ให้ออก
เป็นเคสที่พิสดารมหัศจรรย์มาก
คือเขาให้บังคับให้เราอยู่

บังคับยังไง คือผมจะไปซื้อบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือจะไม่จะไม่ได้จะมีเหตุให้ไม่ได้บ้านใหม่
คือพวกเขาแฮปปี้ที่จะอยู่กับคุณ เขาอันนี้อันนี้หมอดูบอกนะที่ผม
แล้วเหมือนกับว่าเขาสื่อกับแม่ผม

ทำไมคุณในฐานะที่เห็นผี

ผมเนี่ยยืนอยู่กลางบ้านแล้วตะโกนด่าเขา

ครับเขาไม่เคยคุยจนวันหนึ่งที่

ผมถึงเพิ่งถึงเคยเห็นหน้าเขาครั้งแรก

เดิน เดินเข้าประตูมา

ผมก็บอกว่ามีอะไร ว่าบอกมา

ปรากฏว่าที่แม่ทำบุญทำบุญให้เจ้าที่ครับ

แสดงว่าเจ้าที่กับผีบ้านผีเรือน

เราเรียกว่าขอให้เจ้าที่เจ้าทาง
ก็คือสารพระภูมิ สารตายายใช่ครับ ครับ

แต่เขาอาจจะเป็นเจ้าของที่เดิม

เราจะต้องบอกผีบ้านผีเรือนครับ ครับ
ชัดเจน เพราะอย่างที่ ผมบอกคือเรื่องนี้ทำให้ผมรู้ว่าโลกอ๋อ ลือ
แล้วเหมือนกับว่าเขาโกรธที่เวลาแม่ขออะไรแล้ว

ไม่ให้นั่นไปถวายให้เจ้าที่

ถ้าเกิดตราบใดที่เขารู้ว่าผม จะย้าย เขาได้ยินเมื่อไหร่ เขาได้ยินเมื่อไหร่

เพราะฉะนั้นจะคุยเรื่องบ้านใหม่ต้องคุยนอกบ้านเท่านั้น
ต้องไปหาร้านกาแฟไปนั่งคุยกันเอาหลังไหนเลือก
แล้วอยู่ในบ้านห้ามพูดเรื่องบ้านใหม่เด็ดขาด อ้าวตอน ซื้อได้ ตอนเราได้บ้านแล้วอะ เขาจะโกรธก็ต้อง เงียบ พอได้ บ้าน ก็ตอนตอนจะออกนะครับ
เก็บของค่อยๆทยอยออก อย่าให้เขารู้ว่าเราย้ายบ้าน คนเราผีครับผม ค่อยๆทยอยออกไปทีละชิ้นบอกแม่แม่ก็จะฟอร์มถามว่าอ้าวชิ้นนี้ยังไปไหนอ๋อให้เพื่อนยืม เออเพื่อนจะ ยืม เขาจะไม่รู้ คนหลอก ผี อืม อืมเพื่อนจะยืม เขาก็จะไม่รู้

คือเราจะไม่กลับมาอีกแล้วใช่ไหมฮะ
จนวันสุดท้ายเนี่ยหิ้วกระเป๋าเดินทางแล้วบอกว่า

เดี๋ยวบอกก่อนว่าตั้งแต่ย้ายมาเนี่ยชีวิตดีขึ้นแบบ เหวถึงสวรรค์เลยครับ

ดีขึ้นจากตอนแรกไม่มีจะกินเลยจนตอนจนพอย้ายมาไม่ได้ไม่กี่เดือน
ทุกวันนี้มี ได้เมียด้วย แล้วผมก็ได้ร้านเบเกอรี่ ได้ได้แต่งงาน
คือชีวิตแบบ พุ่งเลยทะยาน ผีกดดวงคุณเอาไว้
คือเขาเขาพยายามให้พวกผมไม่มีตังค์เพื่อที่จะไปซื้อบ้านใหม่ เขาทำทุกทาง
โอเคสุดท้ายนะฮะ ฝากเตือนสติหน่อยสำหรับคุณผู้ชมทางบ้าน
อาจจะไปจูนติดเข้าไปเห็นผีเข้าหรืออะไรไงอยากจะบอกเลยครับ ก็
อันนี้อย่างที่ผมบอกในในเพจแล้วก็ตอนนี้ผมสอนทุกคนว่าเวลาเจอผีเนี่ย
คือตอนแรกเลยคือไม่ต้องไปให้ความสนใจแล้วก็ผีไม่ได้น่ากลัวเลย
อันนั้นโหถ้าคุณหนุ่มอยู่แบบนั้นมาสิบปีก็อยากย้ายนะ

ตบปากไม่มี คนนะคน

คือผมไม่อยากให้คนกลัวผีจนเกินเหตุ

คือผมเชื่อว่าคนปกติทั่วไปอะ

ขนาดผมเนี่ยผมยังไม่ค่อยได้เห็นเลย
ใช่ไหมฮะมันโอกาสได้เห็นน้อยมาก

สิ่งแรกที่ต้องต้องทำคือต้องมีสติ

วันหนึ่งถ้าสมมุติเขาบอกดวงคนที่ใช่
เราหนีไปไหนก็หนีไม่พ้น

ให้ดิ้นลนให้ตายมันก็ไม่ใช่

ก็ไม่แน่วันหนึ่งคุณอาจจะต้องกลับมาช่วยเหลือคน

คุณครับ เพลินมากเลยอะ ท่านผู้ชมฮะ
บางคนบอกว่าเรื่องผีเป็นเรื่องไร้สาระ

แม้กระทั่งเราสามคนที่นั่งกันอยู่บนเวทีนี้
เราก็เคยมีประสบการณ์กันมาหมดแล้ว

มูขั้นเทพเคยเห็นผีเห็นสางไหม
เดี๋ยวช่วงหน้ากับอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศฮะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์
สำหรับสิ่งที่เรานำเสนอไปวันนี้นะฮะไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ เพราะว่าถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวเองไม่เจอกับตัวเอง นานาจิตตังฮะ
คนไม่ จำเป็นจะต้องเชื่อทั้งหมดหรือจะต้องลบหลู่ทั้งหมดเอาอย่างนี้คนที่จะตอบเราได้ ครับ
จริงๆแล้วก็เรียกว่ามีหลายวิธีนะฮะบางคนก็บอกว่าให้มองลอดใต้หว่างขาก็ได้นะฮะตัดเล็บตอนกลางคืนก็จะเห็นจุดเทียนนะฮะ
ตรงทางสามแพร่งนะครับหรือว่าเที่ยงคืนเอาหวีเนี่ยหวีผมหน้ากระจก ก็จะเห็นได้
ขอต้อนรับมูขั้นเทพดรรักเลขานิเทศฮะ
มูให้สุดกับมูขั้นเทพ
สวัสดีครับ เชิญครับ โอ้โห ขออย่าขอเลย อย่าขออย่าขอ
ใส่แหวนเป็นแบบนางพญามาก

อาจารย์เมื่อกี้คุยเนี่ยเรื่องของ คนเห็น ผี คนเห็นผี

เขาสัมผัสยังไงเขาไปสื่อยังไงหรือว่าคนพวกนี้เขาจะเป็นแบบเป็นเป็นเป็นเซนส์ของเขาเหรอ
ผีเนี่ยมันก็เหมือนกับ เป็นลมหายใจ ผีก็เหมือนลม
มันไม่เห็นหรอกมันไม่รู้หรอก มันจะเป็นเฉพาะตัวเฉพาะตน

อันนี้ก็จะเจอเฉพาะดวงตกบางคนก็เจอเจอเฉพาะดวงดี

เรื่องของผีมันมีบทใน พุทธศาสนาในพระสูตร
หรือพระคาถาบทหนึ่งที่เป็นมนต์พระปริศชื่อรัตนปริศ
มันจะมีแบบว่าภูตานี้
ภูตานี้ก็คือพูดทั้งหลายทั่วสากลจักรวาล
มันมีการกล่าวถึงพูดผีปีศาจ

แต่อันนี้มันก็จะมีบางคนเห็นบางคนไม่เห็น

ไม่สามารถจะวิเคราะห์ได้ว่าใครเห็นใครไม่เห็น

เพราะฉะนั้นที่หนุ่ม ไปค้นคว้ามาว่า

มันไม่ใช่ว่าใครจะเห็นก็เห็นได้

ตัวเอง เคยเช่าบ้านหลังหนึ่ง
อยู่ที่ลาดพร้าวใจกลางเมืองเลย

ต้นโพอยู่ดีก็มีเส้นผมผู้หญิง ออกมา
จนตัวเองบอกไหนว่าผีไม่มีหรอก

ก็เดินมาดึงขาเราอะไรอย่างนี้ทุกวันทุกวัน

สรุปตรงนั้นน่ะเป็นสุสานล้าง

เจ้าของที่เจ้าของทางเป็นผีเป็นอะไรอย่างนี้

แต่ว่าถ้าเรามาพูดกับเรื่องผีแล้วให้คนเชื่อนะคนก็กลัวดิ

ไม่ใช่เรื่องผีมีอยู่จริงแต่เราต้องไม่กลัวมัน

อาจารย์ คนน่า
คนยังน่ากลัวกว่าผีแต่ผีก็ไม่

จะพูดให้ฟังเป็นคนเคยกลัวผีเป็นคนเคยเห็นผี

แล้วอาชีพอย่างอาจารย์เนี่ยไม่เคยเห็นเหรอ

ผีมาขอส่วนบุญอาจารย์มีบ้างไหม

ขาดยืนเรียงเป็นแถว อันนี้ก็เคยเห็นแบบนี้คือกำลังจะบอกว่า มันเป็นปัจจตังเป็นเรื่องเฉพาะตนที่ไม่ใช่เห็นทุกคนและไม่ใช่เห็นทุกเวลาและไม่ใช่เห็นทุกช่วงอายุ มันจะเป็นณเวลาหนึ่ง อุ้ยก็เหมือนกับแขกรับเชิญเราเมื่อกี้นี้เลย อืม อาจารย์เมื่อกี้นี้เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเขามีบ้านอยู่ตรงทางสามแพร่งเป็นทางผีผ่านเพราะฉะนั้นทางสามแพร่งเขาบอกว่ามันจะแรงมาก
เวลามีคนตายเนี่ยก็จะเป็นวิญญาณเนี่ยผ่านแล้วก็เข้าบ้านเขาเลย
เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้จริงเหรอฮะ เกิดขึ้นจริงสิคุณหนุ่ม
เหรอฮะ จริง ยกตัวอย่างเลยนะ อันนี้เป็นเรื่องที่สามารถไปพิสูจน์ได้
แต่เป็นไปหรือเปล่ายังไม่เป็นไปอย่างแต่เดิมหรือเปล่าไม่รู้
บ้านของอาจารย์เคยไปเช่าเขาอยู่เนี่ยอยู่ตรงทางสามแพ่งตรงนั้น
ทุกเวลาสองทุ่มหมาจะไม่รู้มาจากไหนนะสุนัขจะมาหอน
อยู่ตรงนั้นเลย อยู่ตรงนั้นประมาณสักสิบสิบห้านาทีแล้วก็หายไปหมด
อาจารย์คิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น เหมือนผีมันมาชุมนุมอะ
เหมือนแบบผีมันมาผ่านมันเป็นเวลาที่เขาแสดงให้เห็น
ว่าเขาอยู่ตรงนั้น ถูกต้อง แล้วต้องแก้ยังไง
จะไปไล่มันเหรอ อ้าว แก้ไม่ให้เขาเข้าบ้านเราอย่างเงี้ย
เขาคงไม่เข้าบ้านเราหรอกเคยออกไปบอกเขาเหมือนกันว่า
หยุดแสดงอาการให้หมามาหอนได้ไหม
ก็มาหอนเหมือนเดิมแล้วเวลาจะเพิ่มมากขึ้นด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปต่อรองอะไรกับเขา
ก็ไปตักบาทนะที่วัดใกล้แล้วก็บอกขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้
เอาพอประมาณนะพ่อนะมันก็อาจจะลดมาเหลือห้านาทีแล้วก็ไป
เพราะฉะนั้นไอ้ทางสามแพ่งมันต้องมีคนเคยตายเคยเกิดอุบัติเหตุ

แล้วอย่างนี้เราควรจะต้องแบบตั้งสารเพียงตาหรือว่าติด สะท้อนหรือ เอาของไปไหว้เขาไหม

ก็เดี๋ยวเขาเข้าบ้านเราอะผีเข้าบ้าน

เพราะความกลัวทำให้เกิดความเสื่อม

ยานะพุทธังปีสัจจังงังอรหัง
ภควาณพุทโธณพุทธังนนักกันตัง
กลัวความกลัวเนี่ยมันจะใจมันจะเต้นแรงขึ้นนะ แล้วมันก็จะรู้สึก

เพราะฉะนั้นจะบอกให้ฟังนะวิธีการจากนี้หนึ่งอย่ากลัว
อย่าไปใช้การสวดมนต์ ทำอย่างนี้
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตฐานมาพักโรงแรมนี้คืนนี้มาพักที่นี่
หากมีพูดใดพรายใดผีใดเจ้าที่เจ้าทาง
ข้าพเจ้าขออุทิศบุญที่สร้างให้ท่านท่านจงรับ
ข้าพเจ้าจะมาอยู่เพื่อปฏิบัติหน้าที่หรือพักผ่อนอะไรก็ตามที
ขอให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข สองวันสามวันก็ว่าไป
ขอให้ท่านคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยขอให้บุญข้าพเจ้าจงเป็นของท่านสำเร็จแก่ท่าน
ครูต่อหากท่านคิดหลอกลวงข้าพเจ้าขอให้บุญแห่งข้าพเจ้าจงเป็นไฟกรด
เป็นกำแพงแก้วคุ้มครองตัวข้าพเจ้ารอบล้อมตัวข้าพเจ้าไว้
สรุปในช่วงนี้ราศีไหนจะต้องระวังเจอผีเจอของเจอศัยศาสตร์
มีโอกาสเข้าตัวได้ง่ายได้แก่ราศี
ของเข้าตัวการทำของใส่อย่างแรกอย่าไปเกี่ยวข้องข้องแวะ
โดยเฉพาะชาวราศีสิงศ์กุมเวลานี้เนี่ยราหูทับสิงห์ เล็งกุม
เมื่อเราไปอยู่กับสิ่งเหล่านี้นะเราก็จะถล่ำเลยนะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดใครถูกของแล้วคิดไปทำแก้หรือไปหาครูบาอาจารย์นะ
จะถล่ำไปเลยเช่น สามีมีชู้ใช่ไหมเดี๋ยวจะลงหน้าหน้าทองให้
แล้วต่อด้วยหน้าหน้าท้องนะหนูนะเออเนี่ยเสร็จเลยเรียบร้อย
คืออย่าอย่าเด็ดขาด คือเวลาไอ้เรื่องแบบนี้เสร็จแล้ว
พูดปุ๊บมันไปมอมเมาเหมือนมอมเมาคนกูเออจริงไอ้อาจารย์ลักษณ์ยังยอมรับว่ามี
มีแต่อย่าถลำอย่าไปรุ่มหลงอย่าไปยอมอย่าไปหาของแก้
เดี๋ยวจะถูกกระทำซ้ำอันนี้น่ากลัว
เพราะฉะนั้นอภัยเป็นสิ่งที่ดีที่สุด

วันนี้มูขั้นเทพของเราจัดเต็มจริงครับ
ท่านผู้ชมนะฮะเชื่อเรื่องราวที่เรานำมาเสนอในวันนี้หรือเปล่า
คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้แล้วแต่ใจคุณเลย
แต่กลับมาพบกับเราสามคนได้ใหม่นะฮะ
มูตัวพ่อ มูตัวแม่แล้วก็มูขั้นเทพ ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ทุกคืนวันอังคารสี่ทุ่มตรงใน
มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครฮะ
มูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือให้ลึกล้ำถึงชั้นบาดาน
ต้องมูไนท์

โปรดติดตามตอนต่อไป